คืบหน้ากรณีที่คนร้ายบุกเดี่ยวเหมือนกันครับ
แต่รอบนี้ที่เขาได้ทองไปน้ำหนักเกือบจะร้อยบาทนะฮะ
เหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมเกิดขึ้นเมื่อประมาณสักช่วง
สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
แล้วความแสบของคนร้ายคือพอมันชิงทองเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ
มันวางระเบิดปลอมขู่เจ้าหน้าที่ด้วย
ฉันจำภาพได้ที่เหมือนกับว่ากลัวจะมีใครตามใช่ไหม
ได้ทองมาเสร็จก็เอาก้อนก้อนก้อนหนึ่งอะ เออเหมือนพันเทปแล้ววางเอาไว้ ใช่ครับ บุกเดี่ยวเข้าไปแบบนี้เอาตัดภาพไปดูข้างในหน่อยฮะตอนที่เขาเข้ามานะครับมีวินาทีที่เขายิงปืนขู่ด้วยนะครับคือยิงใส่เหมือนกับตรงจุดนั้นจะมีกล้องรับ
เขาพอดีก็ยิงโป้งใส่เสร็จปั๊บแล้วเขาก็ก่อเหตุชิงทอง

นี่คือมุมหนึ่งที่เราเห็นภาพการกระทำของเขาทั้งหมด
คนก็ตกใจพนักงานก้มหลบแล้วนะฮะ
เดี๋ยวลองดูภาพวงจรปิดมุมอื่นๆเพิ่มเติมหน่อยนะครับ

คือตอนนั้นมีรายงานข่าวบอกว่าคนร้ายบุกเข้าไป
ชิงทองร้านทองนี้ตั้งอยู่ภายในห้างแห่งหนึ่ง
ที่สาขาเสนาอายุทยานะครับ
วาดทองไปเนี่ยน้ำหนักตอนแรกที่เป็นข่าวคือ เก้าสิบห้า บาท
มูลค่าประมาณสองล้านแปดนะฮะ
แต่ว่าสุดท้ายตรวจสอบข้อความล่าสุดที่ขึ้นเป็นหัวข้อข่าวเนี่ย

แต่มูลค่าราคาทองช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามันดีดเด้งขึ้นไป

คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจาก สี่ พฤศจิกายน
ต่อมาครับคนร้ายมันเอามอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุ
ไปทิ้งไว้ที่บริเวณพงหญ้า
แล้วเมื่อเก้าพฤศจิกายนคุณตำรวจก็ไปตรวจสอบเจอ
พิกัดจุดนี้คือริมถนนวัดบางปลาหมอหัวเวียง

ห่างจากจุดที่คนร้ายก่อเหตุประมาณสี่กิโลเมตร
สืบทราบต่อไปครับรู้ตัวคนก่อเหตุ
ไม่ใช่มีแค่คนเดียวมีถึงสามคนด้วยกัน
แล้วทำเป็นขบวนการวางแผนหนึ่งคน
ก่อเหตุหนึ่งคนพาหลบหนีอีกหนึ่งคนฮะ
คนที่เป็นกลุ่มกวนร่วมกันชิงทอง
ปรากฏว่าจับได้ก่อนสองคน
คนแรกที่จับได้ชื่อว่าในหนึ่งศักดา
และในบูมนรากรครับจับได้ที่ปั๊มนะ
เอาของกลางรถคันนี้เอาขึ้นมาจากบริเวณพงหญ้าเรียบร้อย
จับได้สองเสร็จปั๊บประมาณสักช่วงห้าทุ่มกว่าเมื่อคืนนี้
คุณผู้ชมครับคุณตำรวจเนี่ยนะฮะ
พากันไปปิดล้อมที่บริเวณร้านอาหารแห่งหนึ่ง

นี่คือภาพบรรยากาศกลางดึกเมื่อคืนนี้
แล้วไปจับได้เพิ่มอีกหนึ่งคน
คนนี้คือในกอล์ฟกริจรัฐฮะ
ก๊อฟเนี่ยทันทีที่เห็นตำรวจเชื่อไหมคุณขวัญคุณผู้ชม
ตกใจครับพยายามวิ่งหนี
แต่สุดท้ายลื่นล้มแล้วญาติก็พาออกมา
เอาผ้าคลุมหน้าคลุมหัวแบบนี้นะฮะ
มอบตัวเสร็จปั๊บพาขึ้นรถตำรวจไปที่โรงพักครับ
การจับกลุ่มในครั้งนี้สืบทราบพฤติการการก่อเหตุ

ในหนึ่งก็คือคนที่จับได้เป็นคนแรกเนี่ย

แล้วบูมเป็นคนก่อเหตุ

เดี๋ยวขึ้นวินโดคู่วงจรปิด
หรือภาพจากมือถือที่ก่อเหตุชิงทองในร้านอีกครั้งก็ได้นะครับ

อ้าวแล้วก๊อฟที่เพิ่งจับได้คือใคร
อล์ฟคือคนที่ขับกระบะไปรับไง
ขับกระบะไปรับเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นท้ายรถกระบะ
แล้วเอามอเตอร์ไซค์ไปทิ้งที่พงหญ้าริมทาง

คือเป็นคนไปรับเพื่อนตัวเองที่เข้าไปก่อเหตุ
ถูกต้องก็สามคนไม่มีใครห้ามใครเลยครับ
มีแต่ช่วยกันเชียร์ก็เลยต้องถูกรวบทั้งสามคน
เดี๋ยวลองดูภาพที่โรงพักหน่อยกันแล้วกันครับ
จะมีบางจังหวะที่คุมตัวในกอล์ฟมาขึ้นรถตำรวจนะฮะ
แล้วจะเห็นว่าบริเวณหน้าแข้งด้านซ้ายของเขา

นั่นคือแผลที่เขาลื่นล้มเมื่อคืนนี้
ตอนที่ระหว่างหลบหนีคุณตำรวจ

สอบปากคำสามคนเสร็จเรียบร้อย
ปรากฏว่าพอจะพาตัวไปทำแผนเนี่ย

แต่ในเบื้องต้นครับก็แจ้งข้อหานะครับ
ร่วมกันปล้นทรัพย์และมีอาวุธปืนในครอบครอง

เอาหัวข้อข่าวลงนิดหนึ่งเดี๋ยวจะเห็นภาพเมื่อกี้นี้

เมื่อกี้ที่เห็นว่าผ้าพันแผลอยู่ที่หน้าแข้งด้านซ้ายของเขา

นี่ฮะคือเดินออกมาแบบนี้เลยหน้าจ๋อยเลยครับ

เพื่อเตรียมไปฝากขังศาลจังหวัดพระนครศรีอายุทยา

นักข่าวสังเกตเห็นว่าตลอดทั้งวัน
ไม่มีญาติมาเยี่ยมไม่มีใครมาดูเลย
อ้าวจากสี่พฤศจิกายนที่ก่อเหตุ

แล้วทองที่ได้ไปคือน้ำหนัก แปดสิบหก บาทนะ
มูลค่าอย่างที่บอกฮะร่วมสามล้าน

และก๊อฟขึ้นรถไปแล้วครับ
อ้าวนี่ฮะมีข้อมูลด้วยนะครับ
ทองที่อายุทยาแล้วเอาไปขายที่ร้านทองแห่งหนึ่ง

สืบทราบจนรู้แล้วก็ตามรวบตัวได้ครับ
แล้วคิดว่าเมื่อข่าวตอนที่ขวัญอ่านเนี่ยสิบห้าบาท

แป๊บเดียวเดี๋ยวตำรวจก็จับได้นะคะ
จับได้ทุกรายไม่เคยมีใครได้ไปใช้เงินเลยนะ